แล้วก็ย้อนดูเรื่องของการโต้เถียงกันหน่อย
ระหว่างพ่อค้าแม่ค้ากับเจ้าของอาคารพาณิชย์ที่อยู่แถวนั้น

เขาเข้าอาคารของเขาไม่ได้

ถ้าจัดระเบียบแบบใหม่เอาหลังของแผงค้ามาติดกัน
มันก็จะทำให้การค้าขายลำบากนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเหลือเส้นทางถนนน้อย
ดับเพลิงก็เข้าไม่ได้อีกนะฮะ

อยากให้มันจบไหมผมจะให้เข้าที่ก่อน ก็คุยกับประหลัดประหลัดอยู่คุยกับประหลัด คุณก็โยนกันไปลูกบอลเนี่ย ชีวิตพวกผมเหมือนลูก
ฟุตบอลหรือไง

ที่ทางหน่วยงานเขาพยายามเข้าไปทดลองจัดระเบียบ
ให้เอาแผงค้าหันหลังชนกัน
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกมันเป็นไปไม่ได้
หันหลังแบบนี้มันค้าขายลำบาก
แต่ว่าทางด้านของเจ้าของอาคารพาณิชย์นะฮะ
เขาก็ไม่ยอมเขาบอกมันต้องจัดอย่างนี้แหละ
ถ้าคุณจะมาตั้งแผงตรงหน้าอาคารพาณิชย์

ทำให้ทางอาคารพาณิชย์เขาก็เดือดร้อนเหมือนเดิม
แล้วจะยังไงก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขามีเหตุมีผลอย่างไร
ที่ไม่สามารถตั้งแผงแบบหันหลังชนกันได้

ซะหน่อยนะครับ ทางเข้าแคบมาก ทางเข้าแคบมากผมเตือนไปว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้จะทำยังไงนะครับ รถดับเพลิงทุกคัน โดยอัตราเฉลี่ยนะครับ ที่จะต้องนำน้ำเข้ามาหรือฉีดหรือก็เป็นรถกระเช้าก็ตามสองเมตรสี่สิบ นะครับรถกู้ภัยสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับซึ่งแบบของเราเหมือนเดิมเนี่ย
ตลาดโต้รุ่งที่ตั้งอยู่แบบแรกนะฮะ
รถดับเพลิงเข้าได้รถกู้ภัยเข้าได้
แต่พอให้หันหลังชนกันเหลือแค่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนเอง

แต่ด้านนี้ก็ทางด้านของฝั่งอาคารพาณิชย์นะครับ
นายมีเลิศกำเนิดแสงคณะกรรมการฝั่งอาคารพาณิชย์

เคยร้องเรียนเรื่องนี้ไปเป็นสิบปีแล้วนะครับ

และปัญหาที่แก้มันแก้ไม่ได้แก้ไม่ตรงจุด
ผู้ค้าก็ไม่ยอมลดขนาดของร้านค้าตัวเองลงนะครับ
เอาจริงๆเลยนะฮะประโยค
ปัญหามันนิดเดียว คือพ่อค้าแม่ค้า
เขาไม่ยอมลดพื้นที่ของเขาเท่านั้นเอง

ความลึกของล็อกเขานะสี่เมตร
ไม่มีล็อกที่ไหนที่ตลาดทั่วไปที่ไหน
เขาจะให้ความล็อกได้ลึกขนาดนี้
แล้วผมบอกว่า อ่าสี่เมตรเนี่ย
ถ้าหากว่าลองลดลงไปสักเมตรหนึ่งเหลือสักสามเมตร
อันนี้รถ ไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิงรถฉุกเฉินอะไรต่างๆมันวิ่งได้แล้ว
รถพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะตั้งร้านเนี่ยก็จะเข้าได้
คือวันพุธที่ผ่านมาเริ่มมีการประชุมกัน
ว่าจะทดลองจัดระเบียบกันนะฮะ
แล้ววันพระหัสบดีที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่ไปทดลองจัดระเบียบแบบนี้นะ
คือให้ร้านค้าหันหลังชนกัน ผลจากวันที่ หนึ่ง การทดลองก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ พอเมื่อวานนี้เป็น
จัดระเบียบวันที่สองคือทดลองให้แผงค้าหันหลังติดกันใช่ไหม

นายนบพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีหัวหินบอกว่า
สถานการณ์ดีขึ้น
และท่านนายกเทศมนตรีก็อยากจะเตือนสติทั้งสองฝ่าย
ว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินเป็นสมบัติของชาวหัวหิน
ไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ อยากจะให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าปัญหาโต้รุ่งที่หนึ่งนั้นเป็นโต้รุ่งแห่งแรกของหัวหินนะครับไม่อยากจะให้ บางฝ่ายตึกบางส่วน หรือพ่อค้าแม่ค้าตัดโต้รุ่งเนี่ยได้มองเห็นแต่ปัญหาของตัวเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นสมบัติของ
นายกเทศมนตรีหัวหินบอกนะครับว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน

เพื่อทำให้ตลาดโต้รุ่งหัวหินอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ
สรุปแล้วเราผ่านการทดลองมาสองวันแล้วนะ
กับการตั้งแผงค้าแบบหันหลังชนกัน
เมื่อกี้ฟังคุณสืบสกุลเล่าเนี่ยทั้งในมุมของอะไรนะเจ้าของตึกอาคารพาณิชย์ใช่ไหม

เพราะว่าทางด้านประหลัดเทศบาลเมืองหัวหินก็บอกนะ
บอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติส่วนใหญ่
เขาไม่พอใจการจัดตลาดโต้รุ่งรูปแบบใหม่
เพราะว่าไม่ได้รับความสะดวกในการซื้อสินค้า
คือจากเดิมเดินเข้าไปทีเดียวมีร้านค้าอยู่ซ้ายขวา
จัดระเบียบใหม่ต้องเดินวนสองรอบ
ถึงจะครบทุกร้านค้า
แล้วก็นอกจากนั้นคือยังไงก็จะต้องรอ
รอว่าหลังจากนี้ผ่านไปสองเดือน
จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไหมเพราะว่าเขาตกลงกันไว้ไง
ขอหน่อยใช่สองเดือนแล้วก็มีการร้องเรียนเรื่องนี้เยอะ
อย่างที่บอกว่าคนที่มาซื้อของคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
หน้าร้านเวลาจัดระเบียบใหม่นะมันจะไปโดนฟุตปาดหรือว่าทางเท้า
คือพื้นที่มันต่างระดับมันไม่เสมอกัน
เพราะฉะนั้นเวลาคนไปเดินเยอะมันก็ลำบากอาจจะสะดุดจะหกล้ม
มีหลายมุมมองแต่ก็ต้องทดลองกันไป
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกถ้าหันหลังชนกันเขาก็ลำบากเหมือนกัน
ยิ่งถ้าร้านขายอาหารมาหันหลังมาหันหลังชนกับร้านเสื้อผ้า
โอ้โหผัดกันไฟลุกเลยค่ะทีนี้
พื้นที่มันอาจจะไม่เพียงพอก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะครับ